นี่ก็มาจากเรื่องหึงหวงเหมือนกันนะคะเป็นตำรวจเหมือนกันค่ะ
ตำรวจนะไปฆ่าแฟนของตัวเองแล้วนำศพไปเผานั่งยางค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจนะคะนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ออกจากห้องคุมขังมาสอบปากคำอีกครั้งนี่ค่ะ
จังหวะนี้นะคะนักข่าวก็พยายามที่จะตะโกนถามนะคะว่า
มูลเหตุในการ ฆ่าเนี่ยคืออะไรนะฮะสุดท้ายแล้ว
ผู้ก่อเหตุก็คือหมู่ยะเนี่ยยอมปริปากบอกกับตำรวจ
ตอนที่มีการสอบปากคำนะคะผู้ต้องหารายนี้เป็นตำรวจค่ะคุณผู้ชม
ชื่อว่าสิบตำรวจเอกปิยะนาโควงหรือว่าหมู่ยะอายุสามสิบปีนะคะ
เป็นตำรวจในสังกัดตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักสพเมืองพระนครศรีอยุธยานำตัวหมู่ยะเนี่ย
ออกมาจากห้องคุมขังไปสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากที่มีพฤติกรรมคือไปก่อเหตุฆ่าแฟนสาวของตัวเอง
จนกระทั่งเสียชีวิตนะคะแฟนสาวชื่อว่านางสาว
ธันนิสาวิชนันคุณนิธิหรือว่าคุณฝนอายุสี่สิบปี
อายุห่างกันสิบปีนะคะ คบหากันมาได้สามปีค่ะ
ก่อเหตุภายในบ้านพักตำรวจ
ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วคุณผู้ชม
เรามีเบาะแสเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนที่
หมู่ยะเนี่ยจะลงมือก่อเหตุนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะฮะ
กล้องวงจรปิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมสักประมาณตีสอง
นาทีเป็นคลิปภาพสุดท้ายขณะที่คุณฝนผู้ตาย
เนี่ยยังมีชีวิตภาพนี้ค่ะ นี่นะคะ คุณฝน นี่นี่นี่ ครับ
กำลังเดินเข้าบ้านพักไปพร้อมกับลูกน้องที่ร้านอาหาร
หมู่ยะเดินตามไปด้วยแต่หมู่ยะตอนนั้นรู้ว่าตรงเนี้ย
มีกล้องวงจรปิดครับก็เลยพยายามเดินหลบมุมไปอีกทางหนึ่งนะคะ
จากนั้นช่วงตีสามของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
หมู่ยะและคุณฝนเนี่ยเขามีปากเสียงกัน
จนกระทั่งเวลาตีสามสามสิบนาทีหมู่ยะ
นี่นี่จังหวะมีปากเสียงกันนะฮะตีสามสามสิบนาทีหมู่ยะ
ใช้หมอนเนี่ยไปกดศีรษะของคุณฝนผู้ตายขณะที่
คุณฝนเนี่ยนอนคว่ำหน้า ผ่านไปสิบห้านาที
หมูยะนำถุงทะเลสีเขียวใบใหญ่มาใส่ศพ
คือน่าจะขาดอากาศหายใจนะตอนเอาหมอนไปกดเนี่ย
และสุดท้ายคุณฝนเสียชีวิตหมูยักษ์ก็เลยเอาถุงทะเลสีเขียวใบใหญ่เนี่ย
มาใส่ศพบรรจุศพไว้นะคะแล้วนำศพ
ขึ้นรถมอเตอร์ไซคันนี้แหละค่ะวางพาดไว้ด้านหน้าแล้วนำศพ
ไว้ที่อาคารฝึกสุนัขดมกลิ่นภายในสพเมือง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาห่างไปจากบ้านจุดเกิดเหตุสักประมาณ
เมตร หลังจากนั้นตลอดทั้งวันหมู่ยะก็ไปทำงาน
ตามปกติ กระทั่งช่วงห้าทุ่มค่ะหมู่ยะ
ได้ขับรถกระบะสีแดงทะเบียนตราโล่
แล้วนำยางรถเป็นรถยนต์จากบริเวณ
สนามยิงปืนซึ่งอยู่รั้วติดกันเนี่ยไปสองเส้นด้วยนะฮะ
ระหว่างทางไปแวะปั๊มน้ำมันซื้อขวดน้ำห้าลิตรหนึ่งขวดแล้ว
ไฟแช็คหนึ่งอันแต่เทน้ำเปล่าออกนะฮะแล้วไปซื้อน้ำมันเบนซินเนี่ย
บาทเติมเข้าไปในน้ำมันเติมน้ำเข้าไปในขวดน้ำ
แล้วขับรถไปจอดภายในซอยวิเชียนกลิ่นสุคล
ช่วงสักประมาณเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเข้าสู่วันที่สิบสองมีนาคม
แล้วนะคะหมู่ยะตัดสินใจเผาศพทั้งที่
อยู่ในถุงทะเลใช้เวลาสักประมาณสามชั่วโมง
จนกระทั่งสภาพศพเนี่ยไหม้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
จากนั้นได้นำกระดูกที่เหลือเนี่ยใส่ถุงอาหารสุนัขแล้วขับรถนำไปทิ้งกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
โหดนะคะ พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพนะตอนนี้สารภาพและหลังจากที่นักข่าวเราตะโกนถามไปตอนแรกเนี่ยว่า
ไปฆ่าเขาทำไมมูลเหตุอะไรจูงใจในการฆ่า ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่าเกิดมาจากความหึงหวงเนื่องจากผู้ตายเป็นคนชอบแต่งตัวและมีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม โดยอ้างบอกว่าที่ทำไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตแต่พลั้งมือแล้วก็เสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นค่ะตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะคือมิได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายและซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อปิดบังการเสียชีวิต
โดยตำรวจจะนำตัวไปขอสารฝากขังที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันนี้คือ สิบห้า มีนาคมนะคะ
ส่วนแนวทางในการช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือเรื่องของการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาทั้งหมด
ส่วนลูกชายวัยห้าขวบซึ่งเป็นลูกติดมากับผู้ตายจะช่วยเหลือเรื่องของทุนการศึกษานะคะ
ตามที่หมู่ยะเขาให้ปากคำว่าเขาพลั้งมือและไม่ได้ตั้งใจทำให้เสียชีวิต
มาดูข้อมูลอีกด้านหนึ่งแล้วคุณผู้ชมคิดตามว่ามันจริงอย่างที่เขาพูดไหมนะฮะ
ทีมข่าวได้หลักฐานเป็นแชทสุดท้ายที่หมู่ยะคุยกับคุณฝนแฟนสาวซึ่งเป็นผู้ตาย
มีการพูดคุยกันเนี่ยฮะทำนองที่ว่าเหมือนต่อว่าฝ่ายหญิงมีคนอื่นแล้วก็มีปากเสียงกันมาระยะหนึ่งแล้ว
นะฝ่ายหญิงบอกว่าถูกกระทำมามากพอแล้วเคยขู่เอาไว้มากมายเนี่ย
ที่เคยขู่ไว้เนี่ยให้มาลงมือตอนนี้ได้เลยอืม
ว่าอย่างนั้นนะฮะซึ่งสอดคล้องสอดคล้องกับน้องสาวของผู้ตายเอง
ก็บอกว่าจริงแล้วนะหมู่ยะเนี่ยเคยพาพี่สาวไปแล้วเคยเอาปืนจ่อหัวมาแล้วด้วย
จะยิงนะแล้วขู่ว่าจะยิงทิ้งที่บ้านที่บ้านของหมู่ยะในอำเภอวังน้อยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีข้อมูลจากเพื่อนของหมู่ยะนะก็เล่าบอกว่าจริงแล้วหมู่ยะเนี่ยเป็นคนเก่งนะ
ขยันทำมาหากินแล้วพอได้คบกับฝนเนี่ยหมู่ยะรักและคาดหวังกับฝนมากเลยนะฮะ
ขนาดฝนไปขอยืมเงินไปเปิดร้านคาราโอเกะหมู่ยะก็ไปทำเรื่องกู้เงินมาให้ตั้งสองล้านบาท
แต่สุดท้ายอันนี้เพื่อนของหมูยะพูดนะเขาบอกว่าฝนเนี่ยตีตัวออกห่าง
แล้วก็ขอเลิกกับหมู่ยะนะฮะก็ทำให้เป็นปมนั่นแหละนะครับ
พร้อมทั้งเปิดเผยแชทข้อความที่หมู่ยะทักไปยืมเงินคนรู้จักห้าร้อยบาท
เพราะอะไรหมู่ยะไม่มีเงินติดตัวเลยซึ่งก็เป็นการคุยกันนะฮะ
ตั้งแต่สักประมาณต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามได้นะฮะร้าน
คาราโอเกะที่ฝนทำเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านพักของหมู่ยะประมาณกิโลกว่า
นะแต่ปิดร้านมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมแล้วเพราะมันเจอโควิด
นะฮะตอนนี้ก็เลยเปิดเพียงร้านยำเท่านั้นนี่นี่นี่ก็เป็นร้านยำนะฮะ
ตอนแรกเป็นร้านคาราโอเกะนะครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมอันนี้คือข้อมูลที่ได้
มันก็ทำให้เราลำดับเหตุการณ์ได้ว่าถ้าเกิดเป็นไปตามนี้นะ
นะฮะคือหมู่ยะเนี่ยรักฝนมากนะรักมากเลยคาดหวังจะอยู่กินกันไป
แต่เหมือนทำอะไรให้ทุกอย่างไปแล้วไปกู้เงินมาสองล้านแล้ว
สุดท้ายเป็นหนี้เป็นสินให้เขาตัวเองไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว
แต่เขาไปมีคนอื่นแล้วก็พยายามตีตัวออกห่างก็เลยกลายเป็นปมทำให้หมู่ยะ
แค้นแล้วก็เลยลงมือก่อเหตุในครั้งนี้อันนี้ตามหลักฐานที่เราได้มา
นะครับขณะที่แม่ของฝนเองเนี่ยชื่อว่าคุณพาวินีเนี่ยบอกว่า
ลูกสาวเนี่ยนะอยู่กินกับหมู่ยะก็อยู่กันในบ้านพักตำรวจ
แม่และครอบครัวอาศัยอยู่ที่อำเภอนครหลวงนะจริงที่ผ่านมา
ลูกสาวเคยระบายให้ฟังเหมือนกันว่าทะเลาะกันกับหมู่ยะเป็นประจำ
เรื่องของการหึงห่วงเพราะอะไรเพราะว่าคุณฝนเป็นคนชอบแต่งตัว
แต่งตัวสวยเชียหน้าตาดีทำผมทำอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วลูกค้าที่ไปก็ชอบก็แวะไปพูดไปคุยกับคุณฝนบ่อย
ลูกค้าผู้ชมผู้ชายอย่างนี้หมู่ยะเองก็โมโห
ตาบวมใช่ลูกสาวก็ทนไม่ไหวสิ
คุณผู้ชมเคยแจ้งตำรวจด้วยสุดท้ายก็ใจอ่อนกลับไปคืนดีกัน

ที่ผ่านมาญาติเตือนแล้วว่าเลิกเถอะ

ก็เห็นว่าลูกสาวก็อายุเยอะแล้วสี่สิบปีแล้ว

อยากจะไปก้าวไก่ชีวิตส่วนตัวของลูกอะไรแบบนี้

เพราะว่าไม่อยากจะให้จองเวงจองกรรมกันไป
อยากจะให้วิญญาณของลูกสาวนั้นก็ไปสู่สุขติ
สุดท้ายแล้วก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายกันไป
เรื่องของการข้อหาฆ่าคนตาย นะครับ อืม นะฮะ